โมงครึ่งค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ

ดูข่าวเช้าหัวเขียวเสร็จ

เดี๋ยว เออออกกำลังกายอะไร อ่าวันนี้นะคะ ก็เอาพูดตรงๆเลย อะไรเนี่ย
ง่ายๆเลย อย่าเรียกว่ามาเกะกะนะคะวันนี้เรียกว่ามาพัก
ทลายดีกว่า เพราะว่ารายการข่าว

เขียวเนี่ยเขาขึ้นชื่อลือชามากว่า
พิธีกรเนี่ยแข็งแข็งทั้งนั้น ผมใช่ฮะผมใช่ฮะ ต้องใช้ยาครับต้องใช้ยา
หมายถึงว่าตาแข็ง แต่เช้า วันนี้ขออนุญาตจริงๆ ครับ

ดูกันแน่นอนรับรองว่า

ว่าตื่นแต่เช้า มีวิธีเขาเลยแก้ง่วงไงบ้าง เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่เบิร์ดเลยเหรอ อ่า เอาพี่เบิร์ดก่อนไหม พี่เบิร์ดผม ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเคล็ดลับ เออ ทำไงนะ

ท่าเต้นปกติใครเต้นเก่งที่สุด
น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็ง
มันมี TikTok อันหนึ่งที่ตอนนี้ดังมาก

แน่แน่แต่แน่แน่แน่

ทีละคนทีละคน
ถ้าถามว่าแต่ละคนชอบอ่านข่าวแนวไหนคะ น้ำแข็งตอบ

ก็ตัวเร็วแบบอย่างนี้ขึ้นมาไง กล้วย
นึกอย่างออกอย่างอื่นไม่ออกเลยอะ

เช้า ก่อน คุยครบรถ

เอาเป็นว่าติดตามดูได้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะติดตามกันต่อหนึ่งทุ่มตรงนะคะ
ทุกช่องทางโซเชียลนะคะของไทยรัฐของเราทั้งหมดทั้งมวลดูได้ค่ะ
เราจะมีเกมทายใจกับสามผู้ประกาศข่าวโอ้โหนะคะ
เขาสามคนผูกพันกันขนาดไหนจะทายใจจะโดนมีลงโทษด้วยนะ
จะเป็นยังไงนะคะหนึ่งทุ่มติดตามดูเต็มจอแน่นอน
ใช่ค่ะเมื่อกี้จำอะไรไม่ได้เลยนอกจากว่าคุณดอมชอบกล้วย
แค่นั้นเลย เอาเหรอ น้ำคงน้ำแข็งพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดไม่จำ เออแค่นั้นเลย จำได้